หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับทางด้านของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ให้การรับรองตามมติคณะรัฐมนตรีในการทูลเชิญ
สมเด็จพระบรมโอสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกร
สยามกุฎราชกุมารขึ้นทรงราช
ขั้นตอนต่อไปก็คือการเข้าเฝ้ากราบบังคมทูลเชิญ
ซึ่งในวันนี้นะครับผลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ระบุว่าไม่มั่นใจว่าจะมีการถ่ายทอด
ช่วงเวลากราบบังคมทูลเชิญหรือไม่
เพราะว่าทุกอย่างมีขั้นตอนที่ชัดเจนอยู่แล้วครับ
ผลเอกประวิทย์ระบุว่าขณะนี้
ทราบว่าพระองค์ทรงรับเป็นพระมหากษัตริย์ของคนไทยก็จบแล้ว
ส่วนตัวไม่ทราบรายละเอียดเพราะว่าทุกอย่างมีขั้นตอนที่ชัดเจนตามรัฐมนูล
ส่วนจะมีการถ่ายท่อสดช่วงเวลาประวัติศาสตร์ในครั้งนี้หรือไม่

เอาหน้าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว
ส่วนความเคลื่อนไหวของประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติตลอดวันนี้นะครับ
นายพรเพชรวิชิตชนชัยยังคงปฏิบัติภารกิจตามปกติ
โดยเป็นประธานรับมอบเงินจากกระทรวงมหาดไทยที่ได้รวบรวมจากประชาชนภายในจังหวัด
มาร่วมสมทบในโครงการถ่ายชีวิตโคกระบือ
ภูมิพลอดุลยเดชและสมทบถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศล
ตามพระราชอัธยาศัยผ่านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปธรรม
แล้วก็ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องใดเพิ่มเติม
มีเพียงก่อนหน้านี้นะครับที่ระบุว่าสำนักพระราชวัง
ยังไม่ประสานมาว่าจะให้นำความกราบบังคมทูลเชิญในวันใด
ส่วนขั้นตอนหลังจากกราบบังคมทูลเชิญแล้วก็จะประกาศแจ้งให้ประชาชนทราบอย่างไร
ค่อยว่ากันในรายละเอียดอีกครั้ง
ขณะที่พระพรมเมธีโคศกมหาเทราสมาคมระบุนะครับว่า
ที่ประชุมมหาเถระสมาคมมีมติให้คณะสงฆ์ทั่วโลก
พร้อมประกอบพิธีคณะสงฆ์
ภายหลังประธานสนชเข้าเฝ้ากราบบังคมทูลเชิญ
เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรสยามกุฎราชกุมาร

เมื่อพระองค์ทรงรับและประธานสนช.
แจ้งให้ประชาชนทราบโดยทั่วกันแล้ว
มติของมหาเถระสมาคมให้คณะสงฆ์ทั่วโลกดำเนินการดังนี้
เมื่อได้ยินเสียงเพลงสันเสริมพระบารมีจากการถ่ายทอด
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยแล้ว
ขอให้ทุกวัดทั่วโลกย่ำคล้องและละคัง
พร้อมเจริญชัยมงคลคาถาโดยพร้อมเพียงกัน
ตามโบราณราชประเพณีที่สืบมา

และให้เกิดความเป็นสิริมงคลต่อประเทศชาติครับ